ค่ะขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้ลงพื้นที่อยู่ในโรงเรียนเกียรติพิทักษ์นะคะ
ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่จุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับบรรยากาศขณะนี้นะคะก็เต็มไปด้วยผู้ปกครองและญาติพี่น้อง
รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐค่ะที่ได้ลงพื้นที่เข้ามาสำรวจความเสียหาย
และให้การช่วยเหลือตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะและเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
พลตำรวจเอกสมเกียรติศรีวรขันธ์นะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ลงพื้นที่โดยการนั่งฮอมาสำรวจความเสียหายนะคะ
เบื้องต้น เบื้องต้นวันนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้ค่ะ
แต่ว่าได้มีหลายหน่วยงานเข้ามาให้การช่วยเหลือตลอดทั้งวันนะคะ
ซึ่งจากข้อมูลนะคะจากการสอบถามไปทางโรงพยาบาลเนี่ยพบว่าเด็กนักเรียนที่มี
อาการบาดเจ็บสาหัสสองคนขณะนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
สำหรับอาคารเรียนสำหรับอาคารที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นอาคารหอพักซึ่งอยู่ภายในโรงเรียน พิทักษ์นะคะ
เป็นอาคารกึ่งไม้กึ่งปูนสองชั้นค่ะเป็นอาคารที่มีความเก่าแก่อายุประมาณสี่สิบกว่าปีนะคะ
ลักษณะของอาคารบริเวณชั้นล่างจะเป็น โรงอาหารรวมถึงเป็นชั้นที่ทำกิจกรรมของเด็กๆค่ะ
ส่วนชั้นสองจะเป็นโรงนอนของเด็กนักเรียนผู้หญิงทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด สามสิบแปด คนค่ะ
เป็นเตียงไม้เรียงกันนะคะ สำหรับการช่วยเหลือเมื่อคืนที่ผ่านมาจากการได้สอบถามนะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณชั้นล่างค่ะการช่วยเหลือค่อนข้างลำบากเพราะว่า
รอบอาคารเนี่ยเป็นเหล็กดัดนะคะเจ้าที่จะต้องเอ่อใช้บันไดเหล็กที่เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ใช้บันไดเหล็กในการปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อให้การช่วยเหลือแต่ว่าสามารถช่วยมาได้เพียงบางส่วนนะคะ
สาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ ยังไม่มีข้อสรุป
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนของกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ได้ลงเก็บหลักฐานแล้วก็ข้อมูลในตัวอาคาร